อันนี้เขาลุ้นใบดำใบแดง อันนี้ต้องมาลุ้นเรื่องหัวใจ เกอรี่เบอรี่ไปเจอเบลนะคะ ขอเต้นให้ดู
แบบ Girly Berry ไหม สมัยก่อนนี่หนักมากเลยนะคะดิฉันไม่ทำข่าวดิฉันก็แทบจะแบบเต้นกับนางนะคะ อ่าคุณเบลจะไป อะ

แต่ว่าที่จะได้แต่งน่าจะได้แต่ง

เพราะพักหลังนี่โพสต์เรื่องหวานมาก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

มีค่ะก็มีคนคุยค่ะมีคนคุยบ้าง

มันก็ยังไม่ได้แบบเอาจริงมันก็อายุปูนี้แล้วเนาะ
มันก็มีคนคุยแต่ว่าก็คือยังไม่ได้มาแบบ

แต่ว่าก็ถ้าคิดว่าจะมีแพลนก็อาจจะเป็นกิฟซี่มั้ยไม่รู้

พี่แจ๊ควันไหนว่างไปกระแสกิฟซี่หน่อย ได้
นะคะคิตตี้ช่วงนี้นางก็ลันลาแฮปปี้เป็นฟรีแลนซ์

แต่ว่าล่าสุดกิฟซ่าทำกาแฟเจ๊งแล้วค่ะ